มาดูอีกคดีหนึ่งค่ะเป็นคดีฆ่าโหดนะคะ
เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงรายเป็นหญิงวัยกลางคนคนหนึ่ง
ขวานจามแล้วก็ถูกลากลงไปทิ้งในน้ำนะคะ
ซึ่งตอนนี้ตำรวจก็กำลังสืบสวนอยู่ว่าใครเป็นคนก่อเหตุ
แต่ก็ต้องสงสัยก็คือสามี
เพราะว่าเพื่อนบ้านเล่าให้ฟังว่าก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ย
ได้ยินเสียงสองคนเนี่ยทะเลาะกันอย่างรุนแรงค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในบ้านพักพื้นที่บ้านสรรปลาดุกในตำบลหัวงม

ตำรวจภูทรพานเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุช่วงเย็นวันนี้
บริเวณด้านหลังบ้านซึ่งเป็นลักษณะคอนกรีตกึ่งไม้ชั้นเดียว
มีกองเลือดอยู่บนพื้นแล้วก็มีรอยลาก
ยาวลงไปถึงสระน้ำเลี้ยงปลาที่อยู่ติดกับห้องครัวค่ะ
พอเดินตามรอยเลือดนั้นไปเนี่ย
ก็เจอศพนางมะยุรีจี้หอมวัยห้าสิบสี่ปี
อยู่ในสภาพสวมเสื้อลายสีแดงลอยอยู่ในสระน้ำ
ก็ต้องประสานทีมแพทย์โรงพยาบาลพานและทีมอาสากู้ภัย

ท้ายทอยแล้วก็แผ่นหลังรวมแล้วไม่ต่ำกว่าห้าแผล
ก็คาดว่าสถานการณ์อาจจะโดนกระหน่ำฟันด้วยของมีคมค่ะ
พอตรวจสอบบริเวณโดยรอบเจ้าหน้าที่ก็ไปพบขวานยาวประมาณหนึ่งฟุต
ถูกทิ้งไว้ในถังน้ำพลาสติกก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
สอบสวนเพื่อนบ้านนะคะก็รู้กันว่านางมายุรีเนี่ยอาศัยอยู่กับสามี
เพราะว่าลูกแยกย้ายกันไปมีครอบครัวหมดแล้ว
แต่ว่าระยะหลังค่ะสองสามีภรรยาคู่นี้ทะเลาะมีปากเสียงกันเป็นประจำ
ล่าสุดเพื่อนบ้านก็ได้ยินเสียงทั้งคู่ทะเลาะกันอย่างรุนแรง

ขับจะขี่รถจักรยานยนต์หายออกจากบ้านไปตั้งแต่เวลาประมาณแปดโมงเช้าเมื่อวานนี้
หลังจากนั้นญาติและเพื่อนบ้านเห็นว่าผิดสังเกตเพราะว่าบ้านเงียบมาก
ก็เลยเข้าไปดูในบ้านเห็นรอยเลือดแล้วก็ตามไปจนเจอศพของนางมะยุรีลอยอยู่ในสระน้ำเนี่ยแหละค่ะ
ก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจให้เข้าตรวจสอบ
ล่าสุดตำรวจออกติดตามตัวนายอานนท์ซึ่งเป็นสามีได้ที่บ้านเพื่อนแล้วนะคะ
แล้วก็คุมตัวมาสอบปากคำอยู่